ดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะเพจจริงโพสต์เอาไว้นะคะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบคนเลยค่ะจอดรถจักรยานยนต์ริมถนนแล้วก็ไปปาระเบิดใส่คู่อริที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งดูเหตุการณ์กันก่อนทีมข่าวของเราตรวจสอบให้นะคะ
ดูสิคะปลาระเบิดใส่กันแบบนี้ทางเพจที่เขาโพสต์คลิป
นี้เขาบอกว่าคาดว่าเป็นการทะเลาะวิวาสระหว่างนักศึกษาอาชีวะ
ต่างสถาบันของวิทยาลัยเทคโนโลยีปฐุมธานีกับเทคนิค
ดอนเมืองเขาคาดว่าเป็นแบบนั้นครับจากการตรวจสอบอะนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนราชพฤกษ์

เป็นพื้นที่คาบเกี่ยวกับจังหวัดนนทบุรี

ทีมข่าวก็ยังไม่พบจุดที่มันเป็นพิกัด
แต่ทีมข่าวของเราก็จะตามความคืบหน้าให้
เพราะประเด็นคือพื้นที่ตรงนี้
เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดคือพื้นที่สีแดงเข้ม
ประกาศเคอร์ฟิลล์ห้ามออกนอกเคหาสถานสามทุ่มถึงตีสี่
แต่ทำไมมารวมกลุ่มกันแบบนี้เขาห้ามรวมกลุ่มกันเกินห้าคนด้วย
คือมารวมกลุ่มกันแบบนี้ได้ยังไงมาปลาระเบิดใส่กันอยู่ริมถนนแบบนี้ได้ยังไง
กลางค่ำกลางคืนแบบนี้เดี๋ยวเราจะตรวจสอบขยายผลให้เพิ่มค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ ไม่เก่งก็ไม่กลัวอะไรเลยนะ